สวัสดีครับเย็นทั่วล่ามหาสงกรานกันไปเมื่อวานนะครับ
วันนี้ยังคงต่อเนื่องแล้วก็ที่สำคัญเป็นวันครอบครัวด้วยนะครับ
หลายคนที่มีโอกาสได้หยุดยาวแบบนี้ก็ควรจะพา เพื่อนพี่น้องแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวกันนะครับ
เช่นเดียวกันนะครับในวันนี้เราก็ยังคงดื่มดำต่อเนื่องกับบรรยากาศในการเล่นสงกราน
แล้วก็หวังว่าทุกคนนั้นจะกลับบ้านนะครับโดยปลอดภัยสำหรับคนที่เดินทางแล้วก็คนที่เล่นอยู่ก็อย่าให้มีเรื่องมีราวกันทะเลาะวิวาทนะครับ

ส่วนทีมบอลหญิงนะครับที่ผ่านบอลโลกสมัยที่สองนะครับแน่นอนแล้วที่ฝรั่งเศสในปีหน้าก็มีการฉลองชัยกันด้วยการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ประเทศจอร์แดนครับ
ก็ดื่มดำกันนะครับสำหรับทีมสาวไทยนะครับ
เตรียมชุดลายดอกกันไปปืนฉีดน้ำด้วยครับ เตรียมไปจากเมืองไทยเลย เพื่อต้องการจะฉลองสงกรานต์กันนะครับ

แต่ว่านักเตะก็คงไม่มีใครกล้าที่จะปาสวนนะครับ

ทุกคนก็อวยพรให้มาดามแป้ง
ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะครับ
เพราะว่าการได้ไปบอลโลก

เป็นการฉลองวันคล้ายวันเกิด
กับมาดามแป้งเป็นของขวัญชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับ

ว่าขอให้คงความสวยไปนานนะครับ

ให้ประสบความสำเร็จกับทีมชาติไทย
โดยเฉพาะในเอเชียนเกมที่อินโดนีเซีย
เดือนสิงหาคมนี้แล้วก็ฟุตบอลโลกนะครับ

จากนั้นนะครับช่วงเย็นครับ

แล้วก็สตาร์ฟโค้ชของทีมบอลหญิงนะครับ

ที่ได้ไปบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นสมัยที่

ก็มีการจัดอาหารไทยครับที่เตรียมเอาไว้นะครับ
มีอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบให้ทำส้มตำด้วย

สุนิสาสร้างไทยสงฆ์นะครับ
ซ้ายกัปตันทีมแล้วก็นัทรุจา
มุฒนาเวศนะครับผู้รักษาประตูมือ๒

แล้วก็ปรุงรสชาติกันคล่องแคล่วนะครับ

ผู้เล่นหลายคนได้ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลหญิง

นัดสุดท้ายของกลุ่มบีเพื่อรอดูว่า

อสเตรเลียเสมอกับญี่ปุ่นหนึ่งหนึ่งและเกาหลีใต้

เป็นแชมป์กลุ่มบีจะมาพบกับไทย

ที่สิบเจ็ดกันยายนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที